เจ้าหน้าที่สามฝ่ายมีการสนที่กำลังการบุกเข้าไปทลายบ่อนไก่ชนนะครับ
ซึ่งเป็นของอดีตสมาชิกสภาจังหวัดบุรีรำได้นักพนันกว่า สองร้อย คนครับ
นายวิทยาจันฉลองรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำนะครับ
นำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกว่าหนึ่งร้อยนาย
เข้าปิดล้อมสนามซ้อมชนไก่เลขที่ สองศูนย์แปด หมู่ สิบสี่ ตำบลสแกซำ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ
หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันชนไก่แบบผิดกฎหมาย
เมื่อไปถึงเนี่ยไปพบว่าสนามซ้อมชนไก่ตั้งอยู่บนเกาะมีน้ำล้อมรอบ
เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่นะครับ
โดยมีเซียนพนันทั้งวัยรุ่นทั้งผู้สูงอายุ สองร้อยสี่สิบ คน
กำลังเล่นพนันชนไก่กันอย่างเมามันแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นทีเดียว
ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ต่างพากันวิ่งหนีแต่ว่าไม่สำเร็จ
เนื่องจากว่าจุดนี้เป็นเกาะมีน้ำล้อมทุกทิศทาง
มีทางเข้าออกเพียงทางเดียวครับจึงถูกเจ้าหน้าที่จับตัวเอาไว้ได้

ก่อนจะคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ
ดำเนินคดีข้อหารักลอบเล่นการพนันชนไก่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนนักพนันหลายคนที่ขัดขวางไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวจะถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
ฐานขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
สำหรับสนามชนไก่ดังกล่าวนั้นมีหนังสือรับรองจากประสุทธิ์จังหวัดบุรีรำ
ให้เปิดเป็นสนามซ้อมชนไก่ในชื่อของอดีตสมาชิกสภาจังหวัดบุรีรำคนหนึ่งครับ
รอบสนามมีป้ายห้ามเล่นการพนันติดเอาไว้ด้วย
แต่ว่ากลับลักลอบเปิดเป็นบ่อนไก่ชนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ